ด้านหลังเรานะคะฟ้าผ่าเปรี้ยงสาวก่อสร้างหนังเหนียวมีแผลแค่จุดเดียว
เฮ้ยจริงพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะคือตรงนี้แหละคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุเห็นไหมต้นหมากเนี่ยสูงมากนั่นแหละ
ตรงนั้นแหละคือจุดฟ้าผ่านะคะจุดที่ฟ้าผ่าเนี่ยห่างจากจุดที่ผู้หญิงคนนี้ทำงานไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ใช้สว่านอยู่นะพี่เบิร์ดดอมใช้สว่านสายล่อฟ้าไหม
เป็นเป็นสื่อเหมือนกัน ใช่ค่ะแล้วทำงานก่อสร้างอยู่อะ
ห่างจากจุดฟ้าผ่าห้าสิบเมตรนะแต่ฟ้าก็ยังผ่ามาตรงนั้นด้วยอะค่ะ
กลายเป็นว่าเปรี้ยงเดียวแต่รอดนะคะคือตามรายงานข่าวเนี่ยเห็นบอกว่ากู้ภัยเนี่ย
อันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะกู้ภัยที่มาช่วยประถมพยาบาลเนี่ยเอาเหล้าขาวมาช่วยนะ
เอามาพ่นอะไรแบบนี้ค่ะตรงนี้แหละคือจุดเกิดเหตุ นี่ค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมใช้สว่านอยู่ตรงนี้แหละค่ะนะคะ อยู่ตรงนี้นะ
คือเขาทำงานตรงนี้กันสามคนด้วยกันคุณผู้ชมตรงนี้คือพื้นที่บ้านโนนทัน
ตำบลชโนธน้อยอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ตอนที่นักข่าวเราเข้าไปตรวจสอบเนี่ยโอ้โหชาวบ้านอยู่แถวนั้นเยอะเลย
ส่วนคนนี้คือใครคะคุณสมรักคำมุงคุณนะคะ
ก็อยู่ในเหตุการณ์แหละก็คือทำงานอยู่ด้วยเป็นคนที่สามนะคะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยเขามีสามีก็ร่วมทำงานกับเขาด้วยทั้งหมดสามคนค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงใกล้เที่ยงเมื่อวานนี้
โอ้ฟ้าครึ้มมาเชียร์ตัวเขาตัวเขาพร้อมกับนางอำภัยสิงคา
อายุสามสิบสี่ปีก็คือคนเจ็บเนี่ยนะคะ
แล้วก็สามีของคนเจ็บรวมทั้งหมดสามคนกำลังนั่งทำงานอยู่ที่ตรงนี้
ก่อสร้างบ้านปรากฏว่าห่างจากจุดที่เขาทำงาน
สักประมาณห้าสิบเมตรเกิดฟ้าผ่า

ห่างไปตั้งห้าสิบเมตรกับที่จุดฟ้าผ่ากับที่เขาทำงานเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเขาเป็นลูกมือคอยยื่นอุปกรณ์ก่อสร้างให้กับคุณอำภัยคนเจ็บ
พักเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ฟ้าผ่า เปรี้ยงเดียว แสดง ว่ายัง หนุ่ม
โอ้โหกลายเป็นว่าคุณอำไพเนี่ย เจ็บเลยนะคะเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ ลักษณะการมันเกิดขึ้นนะครับมันจะ
แสงไฟขึ้นมาก่อนครับว่าเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็เสียงดังบึ้มทีหลังทีนี้ครับ และหลังจากนั้นก็ได้ถามกันกับกับผู้ประสบอุบัติเหตุว่า
ลงตรงไหนไหม ก็แกก็บอกว่าไม่ได้เหมือนดูสภาพครั้งแรกแกก็เหมือนไม่ได้โดนแกครับ แต่ทีนี้สามีแกก็ดูด้านหลังเลยถามหาโทรศัพท์ว่าโทรศัพท์อยู่ไหนแกตอบสามีแกว่าเอออยู่ด้านใน บ้านนี้ครับ แล้วทีนี้ก็บอกกันเอ่อให้ลงมาข้างล่าง
แต่พอแกจะลงมาก็มีอาการชักกระตุกลงมาเลยครับ
ผมก็ดึงสายไฟกับสวรรค์ให้มันตกออกจากมือ

โอ้แล้วอยู่บนนั่งร้านด้วยค่ะตอนที่โดนฟ้าผ่า
โอ้ตอนที่ลงมาคืออาการชักกระตุกแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าฟังจากคุณสมรักเล่าแบบนี้นะคะ

ทีนี้คุณสมรักกับสามีของคุณอำภัย

เกิดกลุ่มควันบริเวณเท้าของคุณอำภัย
ก็เลยช่วยกันถอดรองเท้าแล้วก็ถุงเท้าของคุณอำภัยออก
นี่ค่ะคนเจ็บ คุณอำภัยนะฮะ

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคุณอำภัยนี่คือไม่ได้สติแล้วนะคะ
ควันออกเท้านี่แสดงว่าไฟมันอยู่ในตัวแล้วนะ
อยู่ในร่างเลย ใช่ค่ะตอนที่กู้ภัยมาช่วยอะ
ถ้าฟังจากคุณสมรักเล่าต่อนะคือมันมีมากกว่านี้นะ
ตอนที่คุณสมรักเล่าเนี่ยคือบอกว่ากู้ภัยเนี่ยตอนมาปฐมพยาบาลนะ
เอาเหล้าขาวมาช่วยอะเอาเหล้าขาวลักษณะคือเหมือนเหมือนมาพ่นใส่ ผู้เจ็บ เฮ้ยเฮ้ยจำได้แล้ว
จำได้ไหมเราเคยอ่านข่าวก่อนหน้านี้เอาเหล้าขาวมาฟ้าผ่าเหมือนกัน
แล้วฟื้นอะอ๋อ อันนี้เหมือนกันเหรอปุ้ย นี่แหละ เหมือนกันเลยพี่เบิร์ต
เหมือนกันเลยค่ะโอ้โหนี่ต้องต้องต้องถามต่อนะคะเล่าข่าวนี้มีสรรพคุณ อะไร เอาให้ ดื่ม คือเอาให้ดื่มเห รอ คือ เอาเอา มา
คือเอาว่างี้กรอกใส่ปากเลยดีกว่า กรอก ใส่ปาก เสร็จปั๊บ กรอก ใส่ปาก ใช่
แล้วก็เอาใส่ปากของคนช่วยแล้วพ่นเหมือนพ่นน้ำมนต์พูดอะไรอย่างนี้
ค่ะเออน่ากลัวมากนะคะ
ทางกลับมานี่ก็ห้อยต่องแต่งเลยนะ ใช่
ใช่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอาการของคนเจ็บเนี่ย
สามีของคนเจ็บบอกว่าคือตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะมีรอยไหม้บริเวณหน้าผาก
บริเวณหน้าผากอะมีลักษณะเป็นจุดเท่านั้น นะคะโอ้ ครับ
อันนี้ต้องไปหาความรู้ต่อนะคะว่าเหล้าขาวนี่มันจะไปมีสรรพคุณช่วยอะไร
คนฟ้าผ่าได้ โอ้นะฮะอาจารย์ออสจริงต้องมานะเนี่ย
อยากได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ ค่ะ